สวัสดีค่ะข่าวกีฬาช่วงเย็นกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
เริ่มกันที่เรื่องความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทย
หลังจากที่โคชโตยค่ะเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการ
หลายคนก็คาดการณ์อยากจะรู้ว่าการเล่นของโคชโตย
จะมาในระบบไหนนะคะซึ่ง
รวมถึงการจัดผู้เล่นบางตำแหน่งให้เหมาะสมมากขึ้นด้วยค่ะ

น่าจะปรับจากระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มาใช้ระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ค่ะ
เพื่อเติมกองกลางให้มีความแข็งแกร่ง
และมีมิติในเกมลุกเพิ่มมากขึ้น

ผู้รักษาประตูนะคะก็จะยังเป็นชัดชัยบุตรพรมค่ะ
แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมรวมถึงความมั่นใจด้วยนะคะ
ขณะที่เซ็นเตอร์น่าจะยังคงใช้เฉลิมพงศ์เกิดแก้ว

เนื่องจากว่าเซ็นเตอร์คู่นี้เป็นกองหลังที่ดีที่สุด
ทีมชาติไทยชุดนี้มีอยู่นะคะ
ที่ดูจะถนัดตำแหน่งนี้มากที่สุดนะคะ
ที่จะขึ้นไปเล่นเป็นปีกขวาเป็นปีกซ้าย

ก็อาจจะมีการสลับเอามิก้าชูนวลศรีมาเล่นแทนทิสตองโดค่ะ
เนื่องจากว่าคู่แข่งอาจจะเห็นจุดบกพร่องจากการที่
เกมที่แล้วกับอินเดียเสียประตูจากการขึ้นเกมทางฝั่งขวา แต่ว่าถ้าโจทย์ของโค้ชโตยคือการเล่นเกมบุกทิสตองโดก็จะเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมกว่าค่ะ ไปดูกองกลางกันบ้างนะคะ ก็มีการคาดการณ์ค่ะว่า
โค้ชโตยก็ได้เห็นจุดอ่อนในเกมแรกก็คือการจับสารวัตรเดชมิตรไปยืนในตำแหน่งกลางรับ
ซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่เหมาะสมนักค่ะดังนั้นในเกมวันพรุ่งนี้กับบาเรน
ก็น่าจะดันเอาสารวัฒน์นะคะไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวลุก
ร่วมกับเมซี่เจชนาทิพย์สงกระสินขณะที่กองกลางตัวรับนะคะ
จะเป็นนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ยืนคุมจังหวะเพียงคนเดียวในแดนกลางค่ะ
ไปดูทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวากันบ้างนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นได้ยาก
เนื่องจากว่าตัวผู้เล่นมีจำกัดก็เลยอาจจะต้องใช้ทั้งอดิศักดิ์ไกรสอนทางขวา
แล้วก็สุประชัยใจเด็ดทางซ้ายเหมือนเดิมแต่อาจจะมีการปรับให้ทั้งคู่ยืนตำแหน่งได้เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ
หรือว่าจะออกสตาร์ทโดยให้สุมัญญาปริสายที่มีประสบการณ์ออกเป็น สิบเอ็ด คนแรกก็ได้
ขณะที่หน้าเป้าก็ยังเป็นคนเดิมค่ะเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานะคะยืนทำหน้าที่
จากที่พูดมาทั้งหมดนะคะถ้าพิจารณาจากกราฟิกนะคะแผนการเล่น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ
ไล่เลียงจากผู้รักษาประตูนะคะ ชัดชัยบุตรพรมค่ะ แบ็กซ้ายเทียทรบุญมาทัน แบ็กขวาทิสตองโด
เซ็นเตอร์สองคนเฉลิมพงศ์เกิดแก้วแล้วก็พันศาเหมวิบูรณ์
ส่วนกลางตัวรับนะคะ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ กลางตัวรุกสี่คนนะคะ ไล่จากซ้ายไปขวา
จะเริ่มจากสุภาชัยใจเด็ดชนะทิพย์สงกระสินสารวัตรเดชมิตรและอดิศักดิ์ไกรสอนค่ะ
ขณะที่หน้าตัวเป้าเจ้ามุ้ยธุรสินแดงดาค่ะ
ขณะที่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะคะกองกลางตัวรับก็ออกมาพูดถึงเกมที่ทีมชาติไทย
จะเจอกับบาเรนด้วยนะคะว่าเกมนี้ทีมชาติไทยไม่มีอะไรจะต้องเสียค่ะ
จากจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ได้รู้สึกกดดันนะคะเนื่องจากว่าบาเรนก็มีความกดดันเหมือนกัน
เพราะว่าเกมแรกทำได้เพียงแค่เสมอดังนั้นสถานการณ์ของทั้งสองทีมก็เลยไม่ได้ต่างกันมากนัก
ขณะเดียวกันในทีมเองก็ยังต้องมีการปรับจูนกันหลายอย่างนะคะ
ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกที่สำคัญคือสมาธิค่ะแต่ก็ยังมั่นใจว่าทีมจะสามารถทำผลงานได้ดีในสองนัดจากนี้ไปค่ะ
สองนัดของทีมชาติไทยนะคะในเกมรอบแรกกลุ่ม เอ เอเชียนคัพนะคะ
วันพรุ่งนี้เจอกับบาเรนนะคะเวลา สิบแปดนาฬิกา